ของทีมชาติไทยครับก็เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับที่เยอรมันตะวันตกเป็นเจ้าภาพนะครับ
หรือว่าเมื่อ สี่สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ทีมชาติไทยเนี่ยมีโอกาสได้ส่งทีมนะครับลงแข่งขันรอบคัดเลือกครั้งแรก
แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับผลงานแพ้รวดแล้วก็ทำประตูไม่ได้เลย
ส่วนครั้งต่อมาผลงานก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับหลังจากที่มีการว่าจ้างโค้ชชาวต่างชาติเข้ามา
แล้วก็มีนักเตะพรสวรรค์นะครับที่ก้าวขึ้นมา เล่นให้กับทีมชาติไทยนะครับหลายต่อหลายคนนะครับ
แต่ว่าก็ยังไม่ใกล้เคียงนะครับมีเพียงแค่ปี สองพันสอง กับปี สองพันสิบแปด นะครับที่ถือว่าใกล้เคียงที่สุด
เพราะสามารถผ่านเข้าไปเล่นรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายของโซนเอเชียได้นะครับ
ไปดูปี สองพันสอง กันก่อนนะคะ ปีนั้นภายใต้การคุมทีมของปีเตอร์วิทค่ะกุนซือชาวอังกฤษคนแรกในประวัติศาสตร์ของทีมชาติไทยนะคะ
ถือว่าเป็นยุคทองของทีมชาติไทยเลยก็ว่าได้นะคะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในระดับเอเชียค่ะ
โดยทีมชาติไทยในยุคนั้นนะคะมีนักเตะที่เป็นฝีเท้าระดับตำนานของวงการฟุตบอลไทยที่ยังเป็นอยู่จนถึงทุกวันนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ตะวันศรีปาน หรือว่าปัจจุบันนี้ที่เรียกว่าทศตวรรณศรีปาน
แล้วก็มีเสกสรรปิตุรัตน์หรือว่าเทิกศักดิ์ใจมั่นนะคะซึ่งผลงานในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบแรก
เกมแรกชนะไป ห้า เสมอแค่ หนึ่ง ลอยลำเข้าสู่รอบที่ สอง ไปแบบผาสง่างามผ่าเผยสุดๆ
แต่ว่าพอผ่านเข้าสู่รอบที่สองนะคะก็เจองานหนักค่ะเจอระดับหัวแถวของเอเชียนะคะ
มีทั้งอีรักซาอุดิอาระเบียอิหร่านหรือว่าบาเรนนะคะซึ่งในรอบที่สองช้างศึกไทยไม่สามารถชนะใครได้เลย
แต่ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ผ่านรอบคัดเลือกรอบแรกได้อย่างสมเกียรติมากๆ
ในยุคนั้นนี้ต้องบอกว่าฟุตบอลไทย fever จริงๆนะครับเป็นผลงานที่ดีต่อเนื่องนะครับ
หลังจากที่ได้อันดับสี่เอเชียนเกมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่ไทยเป็นเจ้าภาพ
รวมทั้งอันดับสี่ต่อเนื่องนะครับในปี สองพันสอง ที่เกาหลีใต้นะครับ
ไทยก็ได้อันดับสี่มันก็ส่งผลต่อฟอร์มทีมชาติชุดใหญ่นะครับ

มาดูอีกครั้งที่บอกว่าใกล้เคียงก็คือปี สองพันสิบแปด นะครับ
กุญสือคนไทยคนแรกในประวัติศาสตร์นะครับ
ชนะทิพย์สงกระสินก็ล้วนแต่เป็นนักเตะความหวังของแฟนบอลในยุคนั้นนะครับ
ในรอบคัดเลือกก็ผลงานเยี่ยมเลยนะครับ
แต่ว่าในรอบสุดท้ายต้องเจอยอดทีมของเอเชีย
ว่าจะเป็นญี่ปุ่นซาวดีอาราเบียรวมทั้งออสเตรเลียนะครับ
ก็ทำให้ทีมชาติไทยตกรอบและก็ยังไม่สามารถชนะทีมไหนได้นะครับ
ไปดู สิบสอง โค้ชไหม จะใช้คำว่า สิบสอง โค้ชก็ไม่ได้

สำหรับที่พาทีมชาติไทยนะคะเล่นในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือก
ต้องถามพี่สอนก่อนพี่สอนเริ่มรู้จักที่ใคร
คือถ้าทันจริงเนี่ยเห็นผลงานเป็นรูปธรรมก็ปีเตอร์วิทย์เลย
อย่างคาลอสโลเบโตคาวาโยเนี่ยก็คือได้ยินเสียงแล้วก็ยังพอจำจำได้อยู่บ้างนะครับ
กับเอเชียนเกมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ที่จีน
ซึ่งครั้งนั้นก็ได้อันดับสี่เหมือนกัน แล้วปีเก้าแปด
ปีเก้าแปดเหรอฮะ วิทยาลหกุล
ช่วงนั้นอาจจะโฟกัสไปที่นักบอลซะมากกว่า
เลยจำกุญซือไม่ค่อยได้ยังเด็กอยู่ด้วยครับตอนนั้น
แต่อย่างที่บอกไปนะคะว่าจะมีหนึ่งครั้งนะคะ
นั่นก็คือครั้งที่สิบสองนี่แหละที่ใช้สองกุญสือนะคะ

คนแรกก็คือซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมือง
อีกหนึ่งคนก็คือมิโลวานรายวัชนั่นเองค่ะ
ก็เข้ามาแทนโคสิโก้ในช่วงที่ต้องบอกว่า
ทีมชาติไทยหมดหวังแล้วนะครับในการผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย
ของฟุตบอลโลกเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับและครั้งที่ สิบสาม
ก็ย้ำกันอีกครั้งนะครับกับการแข่งขันฟุตบอลโลก
นัดแรกก็เป็นแมตช์สำคัญเลยนะครับเจอกับเวียดนามนะครับเป็นเกมที่ไทยเล่นในบ้าน
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็จะถ่ายทอดสดนะครับวันที่ ห้า กันยายนนี้ครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปครับ
นี้บัตรจำหน่ายหมดแล้วอย่าไปสนับสนุนบัตรจำหน่ายเกิน
เขาก็จะเข้มงวดเรื่องนี้ด้วยก็จะประสานงานกับ

ดูผ่านไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แล้วกันค่ะ